ธี่หยดค่ะหนังไทยอยากให้ทะลุพันล้านจริงเลย
แต่เดี๋ยวดูหน่อยซิว่าเอ๊ะที่หนังเขาฉายใช่ไหม
หนังผี หนังผีแล้วผีจับจับใครอะ
จับคนร้าย ที่หยดลองดูค่ะ ครับ
ชื่ออะไร ผู้หญิงออกไปก่อนครับ แมนเหรอ ชื่อแมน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
จริงแล้วจับคนร้ายเนี่ย

แล้วคนร้ายก็กำลังพาแฟนสาวมาดูที่หยด

แล้วเมื่อกี้เห็นตำรวจตำรวจที่ทาหน้าขาว

แต่คือตำรวจอีกนายนึงลงทุนมากเห็นป่
ทาหน้าขาวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ชื่อวัญชัยหรือว่าแมนอายุสามสิบสองปีค่ะ

เขาไปลักทรัพย์ที่ร้านอาหารแถวศรีลม
ตำรวจเอาหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้ลงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมมา
ในข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนเลยนะ
เอามาแสดงให้ดูเลยนะว่าใช่เราหรือเปล่า
โอ้โหแล้วคือตัวนายวัญชัยเนี่ยเขากำลังพาแฟนมาดู

ตำรวจที่แปลปลอมตัวเป็นผีนะนะ

พอถ่ายรูปเสร็จแล้วปั๊บก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ
คุณผู้ชมแสดงตัวจับกลุ่มเลยนะคะ
คือเขาเคยเป็นอดีตนักโทษคดีจำหน่ายยาเสพติด

สมัครเป็นพนักงานในร้านอาหารชื่อดังย่านศรีลม
แต่ทีนี้คุณดันก่อเหตุในร้าน

วาดทรัพย์สินแท็บเล็ตห้าเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง

แล้วคือเรื่องนี้ทางพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจนครบานหรือว่าผู้การจ๋อนี่แหละ
บอกให้ตำรวจแต่งตัวให้มันเข้ากับบรรยากาศฮาโลวีนหน่อยไง
คิดดูสิรออยู่หน้าโรงหนังสามชั่วโมงกว่านะเนี่ย
เชื่อไหมว่าคนร้ายกับแฟนยังไม่ทันได้ไปดูหนัง
ซื้อตัวปุ๊บโดนจับปั๊บ

ก็ท้ายที่สุดในเพจสืบนครบานนะ

บอกว่าที่โดนจับที่แบบที่หยดเนี่ยแบบนี้แบบนี้
สยองสุดผู้การจ๋อส่งชุดสืบนครบาน
ปลอมตัวเป็นผีแฝงตัวกับพนักงานโรงหนัง
แกงคนร้ายรวบคาโรงหนัง
โอ้โห คนมาคอมเมนต์เพียบเลย
บอกว่านี่อันนี้ทีมนี้อมหิตมาก

แล้วก็ถ่ายอันนี้เป็นเหมือนโปสเตอร์หนังได้เลยนะ
คือตอนนี้คนเอาคำนี้ไปเล่นเยอะ
ที่เนี่ยคำว่าที่เนี่ยที่จับที่นั่นที่นี่อะไรอย่างนี้
เคสนี้ถูกจับได้โดยผี
โดยละม่อมเอ้ยโดยตำรวจ